จากพิชชี่เออ
ดราม่าเรื่องราวของละครแฝดที่ออกมา

เชื่อว่าน้องเองก็ได้ใจแฟนคลับมากขึ้นนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะโดยเฉพาะเรื่องราวบนดอยปู่หมื่น
แล้วก็เรื่องราวที่เธอนั้นไม่เคยลืมบ้านเกิด

รวมไปถึงที่หลายคนน้อยที่จะรู้ว่า
แล้วก็กำลังใช้ความสามารถนี้แหละค่ะ
ปูทางเพื่อเป็นทหารต่อยอดไปด้วยค่ะ
จริงหนูชอบค่ะอยากเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วก็ด้วยความนักกีฬาของเรา
หนูเข้าไปในส่วนของกีฬาของกองทัพค่ะ
คิดว่าน่าจะแบบทำเหมือนแข่งอะไรให้กองทัพได้ด้วยค่ะ

เตรียมเข้าฝึกมันต้องมีฝึกเทรนด์ด้วยค่ะ
ถ้าผ่านเทรนด์ทุกอย่างได้ก็น่าจะเข้าเร็วนี้แล้วค่ะ
ก็ยังเล่นละครอยู่ยังอยู่อยู่ค่ะ
น่าจะมีผลงานให้ได้ชมอยู่ค่ะ

หลายคนชื่นชอบลุคนี้ของเธอมากเลยนะคะ